อันดับสุดท้าย

คือเราจะใช้ตัวช่วยร้านนี้

เอาหลงทางครับจริงๆเราต้องออกซ้าย คุณเดี๋ยว ผมขึ้น

กว่าเขาจะออกมาได้เนี่ยผมวางยาเขาไปแล้ว
โอ้โห

ไปเร็วไปเร็ว เออ ไม่สวยช่วยค่ะ ไม่สวยช่วยค่ะ

ช่วยครับ

เบียดกันเว้ย พี่เอามาเสิร์ฟเลย

เดี๋ยวเราเอาเก้าอี้มันไปซ่อนมั่งพี่

ซอยนี้เหรอ อ่านี่นี่

มันมาถึงแล้ว โอ้ไปไป

ไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ทีมคุณพระกุ้งวางเงินจำนวนสามร้อยบาท
หลงทางนิดเดียวอ้าวนั่งเลยซัน
นี่ไง เก้าอี้เก้าอี้ไปไหนวะเฮ้ย

ร้านอาหารสุดแนวของคนที่รักรถ
และชื่นชอบการแต่งรถเป็นชีวิตจิตใจ
เพราะร้านนี้นำรสสุดคลาสสิก
มาตกแต่งเป็นบรรยากาศของร้าน
และยังมีของสะสมเกี่ยวกับรถอีกมากมาย
ร้านนี้เป็นร้านอาหารสไตล์ไทยฟิวชั่น
ที่ผสมผสานความเป็นไทยและอิตาเลียนเข้าไว้ด้วยกัน
ร้านนี้อยู่ในซอยประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบ
เมื่อไหร่จะได้เมนูมาสักที
มาถึงก็มากอด
ซากกุ้งแม่น้ำผัดพริกแห้งนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาท ครับผม

บาทนะ จ้า วางเงินแค่ห้าร้อยบาท
เพราะฉะนั้นได้แค่เส้นกับหัวกุ้งนะครับผม

เหลืออะไรวะเนี่ย ของ ผมอะ สามร้อยเหลือแค่หางกุ้งผมว่า

ร้อยหน่อย ได้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สามร้อย

เป็นเมนูพาสต้ากุ้งแม่น้ำกระเทียมพริกแห้งนะครับ

ได้แค่เส้นอย่างเดียวนะครับ

เขากินกันแล้วใช้ตัว ช่วย ตัวช่วยตัวช่วย
เมนูพาสต้ากุ้งกระเทียมแม่น้ำพริกแห้ง
เมนูสปาเกตตี้ในสไตล์อิตาเลียนที่จุดเด่นอยู่ที่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
ที่นำไปผัดในแบบอิตาเลียนที่ผสมผสานความเผ็ดแบบไทย
คือการใส่พริกแห้งลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นสะใจยิ่งขึ้น
ใจแล้ว เชฟขอตัวช่วยครับ
คุณจะต้องให้ลูกทีมของคุณนะครับ
ท่องสูตรคูณแม่เก้าครับ

แปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดเจ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าเจ็ดเก้าเก้าแบบเป็นหนึ่งร้อยแปด โอเค
ผมจะลดให้หนึ่งจานครับ

และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด

ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้

ต้องลุ้นว่าขอให้ถนนใหญ่ติดแล้วในซอยเนี่ยรอดอ่า
ครับผม ติด แต่ว่าตอนนี้ในซอยติด

วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว

ไหนอะไหนอะมันอยู่ไหน อะ ไปแตะ ตัวเชฟไปแตะตัวเช
ไว้แตะไว้แตะแตะแตะแตะแตะแตะแตะแตะแตะ

แปะไว้แล้ว แปะเรือนไทยไว้ด้วย โอ้โห

ซึ่งบทลงโทษของเราในวันนี้ปลอบใจด้วยบัวลอยน้ำกะทิครับ
เฮ้ยบัวลอยถ้วยห้าบาท
ถ้าใส่ถาดจะเยอะเกินไป

ดูท่าทางจะตื่นเต้นกับการได้รับบทลงโทษนะครับ

ผมได้เตรียมบัวลอยน้ำกะทินะครับ โอ้น่ากิน
สีดีนะ เออโหน่ากินว่ะ

ผู้หญิงป้อนไม่กินเสียมารยาทเอาจริง

ถ้าหลังกล้องอะกินยันลูกบิดประตู
แล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ต

ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

เขาแหวนตาลปี๊บมาทั้งตลาดเลยปะเนี่ย
หวานจริง